กินวันนี้นะครับคุณจูด้งมีร้านอร่อยมาฝาก
เป็นร้านผัดไทยที่มีสูตรเด็ดมาจากคุณแม่

นั่นเองครับและตอนนี้ครับผมเดินตลาดมาได้แป๊บหนึ่งโอ้โห หิวมากเลยครับ
อยากจะกินผัดไทยไม่ก็ก๋วยเตี๋ยว
แต่ว่านะครับสูตรเด็ดของร้านไหนเนี่ยจะเด็ดที่สุดผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นแล้วต้องไปถามพ่อค้าแม่ค้าแถวนี้แหละครับ
ว่าร้านนั้นอยู่ที่ไหนไปกันเลยครับ

เคย เขิน

อยากจะกินผัดไทยแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวที่มันสูตรเด็ดสูตรโดนนะครับ

ร้านสูตรแม่ให้มาค่ะ
ค่ะสูตรแม่ให้มาค่ะ

ถึงแล้วครับ ร้านสูตรแม่ให้มา
เดี๋ยวไปหาเจ้าของร้านข้างในกันดีกว่าครับ
สวัสดีครับ
ถามที่มาหน่อยครับคุณเต๋าเอ๊ะทำไมถึงต้องตั้งชื่อสูตรแม่ให้มาฮะ
สูตรแม่ให้มาเพราะว่าแม่ให้สูตรมาเลยค่ะ อ๋อเฮ้ย
เดี๋ยวหันไปข้างหลังนั่นใช่คุณแม่หรือเปล่าฮะ

แล้วผัดไทยของเราเนี่ยต่างจากที่อื่นยังไงฮะ

ที่สำคัญไปกว่านั้นเห็นบอกว่าใส่เหมือนกับท็อปปิ้ง

ผัดไทยใส่หมูแดง
นอกจากหมูแดงเอ๊ะผมเหมือนเห็นอะไรแดงนะครับ
อันนี้เป็นรอยสักของพระอาจารย์ขวัญนะคะใช่

พิษณุโลกค่ะวัด ทับยาย เชียงค่ะพี่ใช่ค่ะ พิษณุ โลก
ก่อนศักดิ์กับหลังศักดิ์ผลเป็นยังไงบ้างฮะ
ความเชื่อเนาะพี่ใช่สักมาสบายใจขึ้นเหมือนมีแรงจูงใจขึ้น อ่า
แต่ว่าเมนูที่จะให้พี่ทานในวันนี้มีอะไรบ้างนะ

ผัดไทยต้มยำแล้วก็ผัดกะเพราหมูสับกะเพราหมูสับ

แต่ว่าก่อนที่จะไปลองชิมอยากจะลองทำเมนูผัดไทยหมูแดงหน่อย

อ่าเดี๋ยววันนี้มาเรียนรู้สูตรกับน้องเต๋ากันเลยดีกว่าครับไปครับ
เอาละครับคุณผู้ชมวันนี้ผมจูด้งจะมาลองทำผัดไทยใส่หมูแดงกันครับ
ลำพังเนี่ยผัดไทยปกติผมยังทำไม่เป็นเลยครับ
โอ้ยและนี่เนี่ยมีเครื่องเยอะไปหมดจะไหวไหมล่ะครับเนี่ย
คุณแม่ครับถามนิดนึงว่าสูตรคุณแม่ให้มาเนี่ย
แล้วคุณแม่เนี่ยได้สูตรมาจากไหนอีกทีหนึ่งเหรอฮะ คิดเองค่ะ

อืมผมก็ไม่น่าถามเลยนะครับเกือบหน้าทิ่มผัดไทยแล้วสมัยล่ะครับ

พี่โอด้งใส่น้ำอันนี้หนึ่งกระบวยค่ะ

อันนี้ผักกาดสับค่ะ

ชึบ

ผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมไปแข่งเชฟกระทะเหล็กได้เลยนะครับ
อ่าใส่นิดหน่อยนิดหน่อยค่ะ
หน่อยนึงค่ะ เสร็จแล้วปิดไฟได้เลย โอ้
อยากจะชิมแล้วสิเดี๋ยวเราไปนั่งชิมกันเลยดีกว่านะครับ
เส้นคือเหนียวอร่อยมีความหวานนิดๆ
หนึบปากจริงแค่เส้นก็อร่อยแล้ว

รถเนี้ยทางเนี้ยโอ้โหบอกเลยนะ

ต้องบอกเลยว่าผัดไทยสูตรแม่ให้มาเนี่ย
ร่อยเด็ดเข็ดฟันจริงเลยล่ะครับ

คุณเต๋ายังมีเมนูอีกหลากหลายให้ผมทานอีกด้วยครับ

เริ่มจากก๋วยเตี๋ยวน้ำกันก่อนเลยดีกว่านะครับ
น้ำใสก็จริงแต่ว่าน้ำเนี่ยมีความหวานอร่อยมาก
ส่วนเส้นเนี่ยเหนียวนุ่มนะครับ
ต่อไปครับจะเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งนั่นเอง

โอ้โห แก้มนี่ปริเลย
ต่อไปจะเป็นก๋วยจั๊บนั่นเอง

หวานเค็มลงตัวอร่อยครับ

คือมาได้กินกะเพราหมูสับแล้วเขาใส่ตับอะ
ผมไม่อยากจะเชื่อว่าเข้ากันได้ยังไง

ใครอยากสัมผัสความอร่อยแบบนี้

ฝากร้านสูตรแม่ให้มาด้วยนะคะที่จังหวัดพิจิตรนะคะ
หรือว่าติดต่อทางเพจร้านได้นะคะสูตรแม่ให้มานะคะรู้ว่า
หรือเบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ เก้า หก หก เก้า ศูนย์
นี่แหละครับอร่อยแบบนี้เรามีรางวัลการันตี
นั่นก็คือเสื้อของเรานั่นเองอร่อยจริงเด็ดมาก
โหน้ำลายไหลใครดูแล้วอยากกินผัดไทย

เออเขากินน่าอร่อยแป๊บเดียวเขาทำหกหรือเขากินคะ
กินเกลี้ยงจานเลย เลยอะไม่มีซื้อมาเผื่อแผ่พี่น้อง
เราต้องลงไปกินเองซะละ ลองไปกินเองนะคะที่